มาช่วยดูแลร้านด้วยนะคะตอนนี้คนเยอะมากขายดีมากเลยค่ะถูกค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีนะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ดิฉันเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การแพทย์ค่ะขอถอดแมสนิดนึงเราคุยกันสองคนนะคะคุณผู้ชมคืออย่างนี้ค่ะ
เชื่อได้ว่าหลายคนตอนนี้ก็คงเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูเรื่องของสภาพอากาศด้วยเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกัน
ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวลมพัดไม่ค่อยแรงก็เกิดโอกาสการสะสมฝุ่นแล้วก็การแพร่ระบาดของโรคได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ดูข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นการเบื้องต้นนะคะ
ภาพที่เห็นนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าโดยรวมแล้วประเทศไทยนี้ฟ้าโปร่งโล่งสบายดี
แต่จะต้องสังเกตที่ภาคใต้หน่อยจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนขณะเดียวกันค่ะดูที่เส้นความกดอากาศเท่าคือเส้นพันสิบเป็นเส้นร้อนชื้น
โอกาสบริเวณนี้นะคะก็จะมีฝนมากขึ้นหน่อยส่วนเส้นพันสิบสองก็จะร้อนร้อนแห้งๆ
ก็ยังคงหนาวอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะเรามาดูจากโมเดลนี้จะได้เห็นชัดเจนนะคะ
สังเกตสีเขียวแล้วกันสีเขียวนี่คือประมาณสักสิบองศาสังเกตเลยค่ะว่าเชียงรายเชียงใหม่
เลขประมาณสักสิบองศาต้นๆนะคะส่วนกรุงเทพมหานครสักยี่สิบก็สบายๆไม่ต้องเปิดแอร์กันนะคะ
หนาวอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์เลยนะคะวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดอย่างไรก็ตาม
ก็เตรียมซักเสื้อกันหนาวรอได้เลยแต่ว่าใครที่ขี้หนาวเนี่ย
คุณอาจจะรู้สึกสบายช่วงนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนค่ะคุณผู้ชมยังคงต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดเช้านี้ตีห้านะคะ
ว่าภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยจะมีฝน
นับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปตกหนักมากหน่อย
แถบจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ
เตือนค่ะหกและเจ็ดภาคใต้ฝนจะตกหนักรวมถึงคลื่นลมแรง
คลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตรเนี่ยค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยสีม่วงม่วงสีน้ำเงินเข้มนั่นคือ
สูงมากกว่าสามเมตรชาวเรืองดเดินเรือไปถึงวันที่แปด
มกราคมกันก่อนนะคะ ส่วนใครค่ะคุณผู้ชมอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ
มาให้ดูกันนี่เลยค่ะดอกไม้สวยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นอกชื่นใจแต่ตอนนี้
สิคะผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้
ประกอบการชาวสวนพิทูเนียเดือดร้อนล่ะค่ะ
เพราะว่าชาวสวนที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย

ตอนนี้มันกำลังเบ่งบานสะพรั่งพร้อมจำหน่ายแล้ว
แต่ปรากฏว่าพอมีโควิดระบาดลูกค้าไม่มาเลยค่ะ
จากปกติเองก็จะมีหน่วยงานมาซื้อไปประดับช่วงปีใหม่เหมือนกัน
แต่ว่าทุกวันนี้ขายได้เพียงแค่วันละกระถางสองกระถางเท่านั้นเอง
อกเห็นใจกันถ้าใครจะสั่งออนไลน์ก็ลองติดต่อสอบถามกันดูนะคะ
จากพื้นที่จุดนี้นะคะไปที่ดอยฟ้าห่มปกค่ะ
ในอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้นะคะดอกพญาเสือโครงหรือว่าซากุระไทยแลนด์นั้นบานสะพรั่งสวยงาม
พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันแล้วค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยที่ใครชอบแคมปิ้งชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
แต่อย่าลืมค่ะต้องไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน
ก็ย้ำเตือนกันค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าช่วงนี้จะเกิดการแพร่ระบาดมากขึ้น
เราจะพบผู้ป่วยมากขึ้นนะคะแต่ตัวเราเองก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดี
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่เสริมวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันกันด้วยนะคะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงแล้วกันพยายามอยู่ในที่ที่ไม่มีคนแออัด
พ้นมาให้ได้แล้วเราจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปนะคะ
แต่ถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์ต่างเชิญแวะร้านดิฉันได้เลยนะคะ
คนเยอะจริงแหมคนนี้มาต้องไปดูใกล้ชิดหน่อยมาแบบ
ขโมยค่ะคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขโมยค่ะ